มีบรรยากาศประชาชนนะคะรวมทั้งนักข่าวทั้งไทยและก็ต่างประเทศ
เกาะติดรายงานข่าวการเสียชีวิตเพราะว่าหลายคนช่วงแรกเช็คกันเยอะมาก
สรุปแล้วเสียชีวิตจริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนี้นะคะ
จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อรายงานเข้ามาค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ช่วงเวลานี้ยังคงไม่มีการแถลงข่าวถึงกรณีการเสียชีวิตของนายวิชัยศรีวัฒนประภาที่ประสบอุบัติเหตุ
และยังคงไม่มีคำสั่งใดๆครับคาดว่าในอีก สองถึงสาม วันจึงจะทราบความคืบหน้าเพิ่มเติม
โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสพูดคุยกับโจนาธานเฮด
โดยโจนาธานบอกว่าประสบการณ์ที่เขาเคยทำข่าวในภาคพื้นอาเซียน
รับว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ช็อกแฟนฟุตบอลทั่วโลก
เพราะคุณวิชัยคือบุคคลตัวอย่างของวงการฟุตบอลที่แท้จริงครับ
เขาแสดงให้เห็นถึงความรักในกีฬาฟุตบอล
และไม่ใช่แค่รักในสโมสรของเขา
แต่เขายังสร้างรากฐานสโมสรเพื่อเป็นรากฐานให้กับฟุตบอลไทยด้วย
น่าเสียดายครับที่คุณวิชัยต้องจากไป
และไม่มีโอกาสได้เห็นผลงานที่เขาสร้างไว้
แต่ก็เชื่อว่าปณิธานของคุณวิชัยจะพาฟุตบอลไทยไปถึงจุดนั้นได้อย่างแน่นอนครับ
ส่วนจุดที่เปิดให้ลงนามแสดงความอาลัยต่อการจากไปของนายวิชัย
ซึ่งหากมีความเคลื่อนไหวหรือความคืบหน้าใด
จะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบครับ

สำหรับคุณผู้ชมที่อยากแสดงความเสียใจ
แต่ว่าไม่สามารถเดินทางไปที่รางน้ำได้